ในปัจจุบันนี้ได้มีการเพิ่มสีสันให้กับเนื้อแป้งของข้าวแคบด้วยการใช้สีจากธรรมชาติผสมลงไปในแป้ง
เช่นข้าวแคบสีเหลืองจากฟักทอง
ข้าวแคบสีม่วงจากดอกอัญชัน
ข้าวแคบสีเขียวจากใบเตย
ข้าวแคบสีแดงเป็นการใส่รสชาติและสีจากพริกที่โขลกใส่ลงไป
ซึ่งข้าวแคบในปัจจุบันก็ยังมีแบบรสชาติดั้งเดิมที่ไม่ใส่สีและแบบที่ใส่งา
นอกจากนี้ก็ยังมีของกินยอดนิยมอย่างมีพันธุ์ที่มีการเพิ่มสีสันปรุงแต่งรสชาติให้เข้มข้นขึ้น
บสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน